เขามีนายทหารข้าราชการบำนานท่านหนึ่งเขาขับรถไป
แล้วเขาเล่าให้ฟังเหมือนถูกแก๊งตบทรัพย์เป็นขบวนการ
ล้อมหน้าล้อมหลังแล้วให้เขาไปเฉียวชนแล้วก็เรียกเงินเข้าไป

แล้วลูกสาวเขาไปโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
ติดตามกันหน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าลูกของผู้เสียหายเนี่ย
เขาฟังจากพ่อแล้วก็ไปด้วยนะ
เหตุการณ์ก็คือว่าคนขับรถคือ
นัฐกรพิรมศุกร์เป็นข้าราชการทหารบำนาน
โมงของวันเสาร์ที่ผ่านมาห้าโมงเย็นเนี่ย
ขับรถกระบะมาจากบ้านที่อำเภอนางรองที่บุรีรำ

แต่พอขับรถมาถึงบริเวณบ้านระนามพวง
ทะเบียนกรุงเทพขับแซงไปค่อนข้างจะเร็ว
พอตัวเองทิ้งระยะห่างพอสมควร
ดูจังหวะแล้วก็ขับแซงรถเก่งคนนั้นไป
แล้วรถเก่งเนี่ยก็ขับมาจี้ท้ายอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม
เป็นอย่างนี้อยู่สองสามรอบเหมือนแบบพยายามแซง
เขาก็มาแซงมาจี้ท้ายแล้วก็แซงกลับคืนอีกอย่างนี้นะฮะ
เป็นแบบนี้สักสามกิโลแล้วเริ่มรู้สึกแปลก

กระทั่งมันมีกระบะอีกคันหนึ่งสีน้ำเงิน
ยี่ห้อไม่ได้จำทะเบียนไม่ได้
ขับไปประกบด้านหลังแล้วไม่ยอมแซงหน้าไป

ไปฟังเสียงเขาเล่าถึงเหตุการณ์ช่วงนี้หน่อย
สีเข้มๆออกน้ำเงินน้ำเงิน อ่ามาจี้ท้ายพอจี้ท้ายเสร็จปุ๊บ ผมก็จะจะให้เข้าไปเขาก็ไม่ไป
ไปผมก็เลยขึ้นเองขึ้นเองผมก็ดูจังหวะ
ผมก็ จะลงจะเข้าซ้ายคืนเพราะเราเรามันรถวิ่งไม่เร็ว ปรากฏว่าเสียงเหมือนไม่ใช่เสียง อ่ามี มีรถมาชนเราแล้ว
จบนั่นแหละอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าชนหรือ ไม่รู้ไม่รู้ จนกระทั่งรถ ขับ ขับขับขับแล้วก็กดให้เราจอด แล้วก็ให้เราเคลมเรียกสี่พัน อ่าไปไปมาเราบอกไม่มีมีเท่ามีเท่าอ่ามี
อ้าวตอนแรกเรียกสี่พัน

มันคล้ายกับลักษณะของแก๊งตบทรัพย์อะมาเป็นขบวนการอะนะฮะ
ผู้เสียหายก็บอกว่าเมื่อกลับไปที่บ้านก็เล่าให้กับภรรยาฟัง
แล้วก็โทรศัพท์ให้กับลูกฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็น่าจะเชื่อได้ว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพที่ก่อเหตุลักษณะแบบตบทรัพย์ในพื้นที่
มาเป็นขบวนการล้อมหน้าล้อมหลัง
แล้วก็อ้างว่าชนเรียกเงินอะไรกันไปนี่แหละนะฮะ
เหตุการณ์นี้เขาไม่ได้แจ้งความนะเพราะเห็นว่าก็เสียเงินไปแค่ หนึ่งพัน บาท
แต่ก็อยากเตือนคุณผู้ชมนะเตือนคนอื่นที่ขับรถไปไหนมาไหนคนเดียว
โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้หญิงถ้ามีเหตุการณ์เฉียวชนจริง
ต้องแจ้งตำรวจให้ตรวจสอบแล้วก็ประกัน
นะฮะหรือให้มาช่วยกันเจรจาก่ายเกลี่ยจะดีกว่าเพราะว่านอกจากจะเสียทรัพย์สินแล้วเนี่ย
อาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตก็ได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับ